มีเรื่องแปลกๆเพราะว่า เขา เจอ เงาพญานาค เงา พญานาคโผล่ กลางแม่น้เขากินแข่ง ดวงวิญญาณ ทั้งหลาย ที่สิงอยู่ที่ สูง โอ้โหเสียงต่ำ ขนาดนี้ต้องแปลก จริงอะ

มีพระครูนิวาสบุญประดิษฐ์เจ้าอาวาสเนี่ยเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ครับ
แล้วก็มีคนที่เลื่อมใสสัทธาในพญานาคมาร่วมงานกันเยอะเลย
ชาวบ้านเล่าให้ฟังว่าพวกเขาเห็นปรากฏการณ์แปลก
มีเงาพญานาคตัวยาวเลยนะตัวยาวโผล่กลางแม่น้ำ
แล้วก็มีสายรุ้งนั่นน่ะคุณผู้ชมเห็นสายรุ้งไหม

ทั้งที่ดูเมฆแล้วก็ไม่มีทีท่าว่าฝนจะตกเลย

แล้วตอนนำผ้าจีวอนไปเปลี่ยนให้รูปหล่อพ่อปู่ศรีสุวรรณคราชเนี่ย
มีงูเลื้อยขึ้นไปบริเวณคอของรูปปั้น
นี่ฮะจังหวะนี้นะ เออ ช่างประจวบเหมาะ

ชาวบ้านก็เลยเชื่อว่าน่าจะเป็นบริวารของพ่อปู่

นอกจากนี้ครับยังจัดนางรำรำถวายพ่อปู่ด้วยนะ
ซึ่งระหว่างนั้นมีฝูงนกบินว่อนเป็นวงกลมเลย
โอ้โหนี่มันจะเกิดอะไรเยอะขนาดนั้น

ฝูงนกบินเนี่ยบินวนเวียนวนเวียนอยู่บนท้องฟ้านี่

เหนือพระอุโบสถเลยทำให้ผู้ร่วมงาน

แล้วก็จะเอาไปวิเคราะห์นับจำนวนนกดู

เท่าที่ดูเนี่ยคุณผู้ชมเก้าเยอะฮะ
เยอะมีหนึ่งด้วยแล้วก็มีสามด้วย

วันพรุ่งนี้ครับหนึ่งธันวาคมแล้วก็มีการจุดทูปเสี่ยงทายขอเลขเด็ด
ไหนไปดูหน่อยว่าได้เลขอะไร
จากทูบครับเห็นไหม
ไหม จางเหลือเกินคุณผู้ชมฮะ
ตองห้าครับ เลขสวย โอ้โห

ถ้าเบอร์ตอมมันเดี๋ยวไปอีกความหมายหนึ่ง
น้ำแข็งยิ้มฟันเห็นเห็นฟันหมดทุกซี่เลย